คุณผู้ชมฮะชนบุรีอาจจะไม่ใช่พื้นที่สีแดงเข้มนะครับ
ก็ไม่มีคำสั่งจากสบคในการล็อกดาวน์แล้วก็เคอร์ฟิลล

ให้ประชาชนไม่ออกจากบ้านช่วงสามทุ่มถึงตีสี่นะครับ
ถนนทุกสายของพัทยาก็เงียบสงัด
แต่ว่าคุณผู้ชมฮะหญิงสูงวัยสองท่านคุณยายสองท่าน
หอบมุ้งมานอนริมทางเลย

เพื่อจะรอครับรอรับบัตรคิว
ในการที่พวกเธอจะได้รับการแจกข้าวสารประทังชีวิต

ใช่ค่ะคือสามทุ่มขออภัยห้าทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราไปสำรวจตรวจสอบพื้นที่นะคุณนะ
ก็มาเจอตรงบริเวณด้านข้างสารว่าการเมืองพัทยาเนี่ยนะครับ
ริมถนนพัทยาเหนือที่ตำบลหนองปลืออำเภอ

ใช้กระดาษรังปูบนพื้นเลยนะ
แล้วก็มีมุ้งกางไว้ป้องกันยุงเป็นมุ้งเล็กแบบนี้นะครับ
และมีผ้าห่มผืนเล็กไว้ห่ม
อยู่ตรงริมฟุตปาดแบบนี้นะฮะ

คุณยายคุณยายมาอยู่ทำไมกันตรงนี้นะ
คุณยายบอกว่ายายเองเป็นแม่ค้าหาบเร่ชายหาดพัทยา
ช่วงโควิดนะโอ้โหกระทบหนักเลยหลานเอ้ย
ต้องมารอรับแจกถุงยางชีพจากเมืองพัทยาเขา
โดยทราบข่าวนะว่าวันนี้คุณ สิบสี่ กรกฎาคม
พัทยาจะมีการแจกถุงยางชีพสองร้อยถุง

ยายก็เลยต้องมากันก่อนมาจับจองพื้นที่ค้างคืนแบบนี้นะครับ
เพราะกลัวเดี๋ยวถ้ามาสายรับบัตรคิวไม่ได้

เพราะว่าทุกครั้งที่มีการแจกของช่วยเหลือ

ก็มากันเยอะของแทบไม่พอเลยนะครับ

คือบ้านพักของคุณยายทั้งสองจริงอยู่แถวนาเกลือไง

โดยผู้ที่เอามาแจกนั้นโอ้โหใจดีทำมาเยอะมาก

บางครั้งนะยายกินไม่หมดหรอกกล่องนึง
เก็บไว้นะคุณกล่องนั้นเก็บไว้กินมื้อถัดไป

แล้วบางครั้งไม่ใช่แค่สองมื้อสามมื้อ
แต่พอเอามาเปิดดูอีกครั้งจะกินมื้อที่สามมันบูดไปแล้ว

ใช่นะครับแต่ยายบอกโอ้โหยายค่อยกิน
ค่อยเจียดกลัวว่ามื้อหน้าจะไม่มีอะไรกิน
คุณดูสิคนเขาเดือดร้อนขนาดนี้นะฮะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม

คือนี่เราเอาโดรนขึ้นบินเลย
สำรวจตรวจสอบว่าแถวอะไรเนี่ยยาว
ยาวเหลือเกินยาวเป็นกิโลเลย ประชาชนนับพันเลยนะครับมารับของบริจาคจากผู้ใจบุญจริงค่ะ
อยู่ตรงถนนเลียบชายหาดพัทยาตรงนี้เพราะว่ามีกลุ่มนักธุรกิจชาวระยองไงคุณ
เขาร่วมกับทางมูลที่ของทางชนบุรีของพัทยาเนี่ยเอาข้าวกล่องมาแจกเอาน้ำมาแจก
เอาสิ่งที่จำเป็นมาแจกให้กับประชาชนเนี่ยประชาชนก็เลยมารับของ
แต่ว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยนะเว้นระยะห่างกันด้วยนะครับ
แล้วก็ทางกลุ่มผู้ประกอบการนักธุรกิจที่เขาพอจะช่วยเหลือประชาชนได้
บอกว่าเขาจะมาแบบนี้บ่อยเลยเพราะเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนนะฮะ
ถึงวันนี้ใครมีอะไรช่วยเหลือได้แบ่งปันได้ก็แบ่งกันนะคะ
เราได้เห็นภาพความมีน้ำใจคนในสังคมในช่วงที่มันเกิดวิกฤตแบบนี้